โปรดติดตามตอนต่อไป
หยดน้ำตาคนไทยไม่ยอม

วันที่หัวใจชาวไทย
แหลกสลาย
เจ็ดสิบปีที่ร่มเย็น
พ่อเป็นดังต้นไม้ใหญ่
ปกคลุมทั่วผืนดินไทย
วันนี้พ่อจากไป
น้ำตาชาวไทยยังไหลริน
เสียงคนไทยร่ำร้องพ่อมองและได้ยิน
พ่อยังทรงทวินถึงทุกถิ่น ทั่วฟ้าไทย
เราชาวไทยทุกคน
สำนึกถึงบุญคุณอันยิ่งใหญ่
พ่อหลวงของปวงชาวไทย
ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป
พ่อหลวงของไทย สถิตอยู่ในใจเรา
หยดน้ำตาไม่ยอมหยุดไหล
เราชาวไทยล้วนคิดถึงพ่อ
แผ่นดินสยามสานทอรวมเป็นหนึ่งใจ
พระภูมิพลราชา
คือพ่อผู้ให้อันยิ่งใหญ่
วันนี้น้ำตาชาวไทยไม่ยอมหยุดไหล
พวกเราชาวไทย อาลัยพ่อของแผ่นดิน

เราชาวไทยทุกคน สำนึกถึงบุญคุณอันยิ่งใหญ่
พ่อหลวงของปวงชาวไทย ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป
พ่อหลวงของไทย สถิตอยู่ในใจเรา
หยดน้ำตาไม่ยอมหยุดไหล เราชาวไทยล้วนคิดถึงพ่อ
แผ่นดินสยามสานทอรวมเป็นหนึ่งใจ
พระภูมิพลราชา คือพ่อผู้ให้อันยิ่งใหญ่
วันนี้น้ำตาชาวไทยไม่ยอมหยุดไหล
พวกเราชาวไทย อาลัยพ่อของแผ่นดิน
น้ำตาไม่ยอมหยุดไหล พวกเราชาวไทย อาลัยพ่อของแผ่นดิน
แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาล
ที่ เก้า จากประสบกนิกรชาวไทยทั่วทั้งประเทศเลยนะคะ
รวมไปถึงเห็นถึงความรักความสามัคคีด้วยเช่นเดียวกัน
ครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูพลังแห่งการทำความดี

ในหลวงราชการที่เก้านะครับไปดูบรรยากาศจากทั่วประเทศเลยครับ
ที่ประชาชนนั้นต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า
จึงร่วมกันทำความดีด้วยการแจกอาหารให้กับประชาชนได้รับประทานฟรีนะครับ
เพื่อเป็นการถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้าครับ
นายชำนาญและนางรุ่งนภาพิชิตผจงกิจเจ้าของอู่ซุนชัยบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนำอาหารกลางวันไม่ว่าจะเป็น
แดง ข้าวมันไก่ ไอศครีม และขนมหวาน มาเลี้ยงเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลบ้านโป่ง
รวมไปถึงผู้ป่วย ญาติ และผู้ที่มารับบริการที่โรงพยาบาลบ้านโป่ง
ให้ได้รับประทานฟรีสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากค่ะ
ทำเอาประชาชนต่างพากันมารอรับอาหารกว่า หนึ่งพัน คน
แน่นบริเวณลานจอดรถข้างตึกอำนวยการของโรงพยาบาลเลยทีเดียว
นอกจากนี้ยังมีการนำเสื้อสีดำไปแจกให้กับประชาชนฟรี สองร้อย ตัว
พร้อมกับนำแพมเพิร์ตมามอบให้กับเจ้าหน้าที่พยาบาลเพื่อนำไปใช้สำหรับผู้ป่วยด้วย
นายชำนาญและนางรุ่งนภาบอกว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
จึงอยากทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าและก็ถือเป็นโอกาสดีที่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระความทุกข์ของผู้ป่วยอีกทางหนึ่งด้วย
ขณะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนาวีตำบลชะวัยอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
เปิดร้านเลี้ยงให้กับประชาชนได้รับประทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อฟรี
แบบไม่อั้นพร้อมกับเมนูลูกชิ้นทอดเรียกน้ำย่อยที่สำคัญยังมีบริการใส่ถุงกลับบ้านอีกด้วย
แม่ค้าช่างใจดีจริงค่ะ
นางมาริยาอุ่นพักอายุ ห้าสิบแปด ปีแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวบอกว่า
ตั้งใจจะทำความดีด้วยการแจกก๋วยเตี๋ยวเนื้อให้ประชาชนได้ทานกันแบบจุใจ
โดยตั้งแต่เปิดร้านก็มีประชาชนมารอต่อคิวรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
หน้าตาน่ารับประทานแบบนี้ไปทานกันเป็นจำนวนมาก
และตั้งใจว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวแจกเดือนละหนึ่งครั้งจนครบหนึ่งปี
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาก็ไม่น้อยหน้าค่ะคุณผู้ชม
เพราะบรรดาเจ้าของร้านอาหารบริเวณสี่แยกเต็กฮะ
ร่วมกันทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยการเปิดโรงทานให้กับประชาชนได้รับประทานอาหารกันฟรี
โดยคัดสรรเมนูเด็ดแสนอร่อยอาทิก๋วยเตี๋ยว ข้าวมันไก่ หมูสะเต๊ะ
และขนมจีนแกงเขียวหวานรวมไปถึงน้ำดื่มสมุนไพร
และตบท้ายด้วยขนมหวานอย่างเมนูทับทิมกรอบ
ให้กับประชาชนได้รับประทานกันอย่างจุใจเลยค่ะ
งานนี้นายศักดิ์ชัยพงพินิจกุลหนึ่งในเจ้าของร้านที่มาร่วมงานบอกว่า
ถือเป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่จะได้ร่วมกันทำความดี
ช่วยเหลือประชาชนคนไทยด้วยกัน
และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วย
มาดูทางภาคใต้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
ที่นายสุดและนางสละสายทองเจ้าของร้านกำลังหมุนไก่
เร่งให้สุกทันตามความต้องการของประชาชน
ที่มารอเข้าคิวเต็มหน้าร้านไก่ย่างพิศนุโลกสี่แยกบ้านหนองว้า
โดยในสุดเจ้าของร้านบอกว่ารู้สึกสุขใจที่ได้แบ่งปันน้ำใจให้กับคนไทยในสังคม
และตั้งใจจะแจกไก่ย่างให้กับประชาชนได้รับประทานกันฟรีจำนวน ห้าร้อย กล่อง
ซึ่งเป็นการทำความดีเพื่อพ่อด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
จากชาวนครศรีธรรมราชจะได้รับประทานไก่ย่างแล้ว
ที่วัดใหญ่ชัยมงคลก็มีการจัดเลี้ยงขนมจีนปักใต้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม
พร้อมน้ำดื่มและขนมหวานนานาชนิดให้รับประทานกันแบบไม่อั้น
พร้อมทั้งยังมีบริการตัดผมฟรีอีกด้วย
และจะจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ

แจกอาหารให้กับประชาชนนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับ
ที่เรานั้นสามารถร่วมกันทำได้
ร่วมกันทำความดีเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ถูกต้องแล้วค่ะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ
บรรดาจิตอาสาเนี่ยต่างร่วมมือร่วมแรงกันทำนะคะ

ที่เป็นการทำความดีเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

สำหรับการให้บริการตัดผมฟรีนั่นเองค่ะ
โดยที่จังหวัดอ่างทองนะคะก็มีช่างตัดผมค่ะ
ที่มีความมุ่งมั่นตระเวนไปทั่วบริเวณจังหวัดอ่างทอง
เพื่อตัดผมฟรีให้แก่ประชาชนด้วยนะคะ
เด็กนักเรียนและชาวบ้านจำนวนมากค่ะ
พากันมานั่งรอที่บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลย่านซื่อ

หลังทราบข่าวว่าจะมีการให้บริการตัดผมฟรีค่ะ
ขณะที่นายนิวัฒน์สุขนิมิตรช่างตัดผมวัย สี่สิบห้า ปีเล่าว่า
อาชีพนี้มานานกว่าสิบปีนะคะ
ซึ่งปกติแล้วจะให้บริการตัดผมฟรี
แก่ผู้ป่วยที่โรงพยาบาลชัยโยเดือนละหนึ่งครั้งเป็นประจำ
แต่หลังจากทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เขาจึงตั้งใจว่าจะตอบแทนคุณแผ่นดิน
ด้วยการตระเวนไปให้บริการตัดผมฟรีแก่ประชาชน
ทั่วทั้งจังหวัดอ่างทองค่ะ
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระองค์นั่นเองค่ะ
ตัดเพื่อ ทดแทนสนอง
ของคุณแผ่นดินที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ได้ได้ตอบแทนให้ให้กับประชาชนครับผม ก็ทดแทนคุณแผ่นดินครับตอนแรกก็ผมก็ตัดผมให้กับคนเจ็บคนป่วยที่โรงพยาบาลชโย เอ่อเดือนละหนึ่งครั้งครับผม
แล้วก็ แล้วก็พอหลังนั้นในหลวงทรงสวรรคตก็เลยเกิดแรงบันดาลใจก็เลยออกตัดตามวัดต่างๆครับ
ส่วนที่ร้านแวะมาหล่อสุโขทัยนะครับก็อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนี่เลยครับ
ซึ่งอยู่ด้านหน้าของหมู่บ้านเอื้ออาทรตำบลปากแควร์อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยเนี่ย
ก็เปิดให้บริการตัดผมฟรีนะครับตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาจนถึงสิบแปดนาฬิกา
แค่วันเดียวเท่านั้นนะครับก็คือวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก็มีประชาชนครับให้ความสนใจนั่งรอคิวตัดผมกันเป็นจำนวนมากนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามครับก็คือนายวีรยุทธ์เรือนแสนพร้อมกับทีมงานจิตอาสาอีกสามคนนะครับ
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าขอมีส่วนร่วมในการแสดงความจงรักภักดี
และร่วมกันทำความดีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และเพื่อถวายพระราชกุศลในหลวงราชการที่เก้า
ซึ่งหากมีโรงเรียนใดนะครับต้องการที่จะติดต่อให้ไปตัดผมฟรี
แก่นักเรียนเนี่ยทางร้านก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
แล้วก็ไม่ต่างจากที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ให้บริการแกะลายผมฟรีนะคะเป็นลายเลขเก้าไทยค่ะ
แบบที่เห็นอยู่นี่นะคะ เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
นายนบพรยังบอกด้วยนะคะว่าช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงวันลอยกระทงแล้ว
จึงมีลูกค้าจำนวนไม่น้อยเลยมาใช้บริการแกะลายผม
เป็นลายรูปกระทงค่ะ
เคียงข้างด้วยพญานาคนะคะแล้วก็พระจันทร์เต็มดวงอีกด้วยค่ะ
เรื่องราวของการทำความดีนะฮะคนละเล็กคนละน้อยเนี่ย
นิดหน่อยแต่หลายคนก็เป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้น
ในประเทศไทยของเราได้มากมายเลยทีเดียว
ส่วนในช่วงนี้นะครับใกล้ที่จะถึงเทศกาลลอยกระทงแล้วครับ
สำหรับเรื่องราวของการลอยกระทงนั้นล่าสุด
เขาบอกว่ามีกระทงสีขาวดำครับตอนนี้เนี่ยกำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
เนื่องจากประชาชนนั้นต้องการที่จะนำมาไปลอยกระทง
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ทุกปีนะครับในช่วงเทศกาลลอยกระทงกระทงเปลือกข้าวโพดของหมู่บ้าน
ลานดอกไม้ตกอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
จะขายก็ผลิตกันไม่ทันเลยทีเดียวครับ
เนื่องจากมีรูปแบบที่งดงามแปลกตาสีสันสวยสดงดงาม
เรียกได้ว่ามีเท่าไหร่ก็จะถูกพ่อค้าคนกลางมารับซื้อไปจนหมด
ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านแม้แต่เด็กก็ยังมีรายได้
แต่ว่าปีนี้ครับเงียบเหงาลงไปมากนะครับ
โดยนางละม่อมพัดวีอายุห้าสิบหกปีบอกว่า
ที่บ้านนั้นเป็นแหล่งผลิตและรวบรวมกระทงจากพี่น้องที่มาส่งขาย
แต่ละปีจะสามารถผลิตกระทงได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ใบ
ราคาจำหน่ายก็มีตั้งแต่ สามสิบ บาทไปจนถึง สามพัน บาท
ก็แล้วแต่วัสดุแล้วก็รูปแบบความยากง่ายรวมไปถึงขนาด
แล้วก็ทุกปีที่ผ่านมาเธอบอกว่ามีเท่าไหร่ก็ขายไม่พอ
โดยนางละม่อมกล่าวต่อว่าปีนี้นั้นยอดขายตกลงไปมากนะครับ
เนื่องจากทุกแห่งนั้นงดจัดงานรื่นเริง
เธอนั้นจึงมีไอเดียครับทำกระทงแบบสีดำและผสมกับสีขาวสีดำนะครับ
ซึ่งก็มีหลายรูปแบบออกมาครับในตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าจะทำเอาไว้ลอยกันเองนะครับ
แต่พอมีคนมาเห็นแล้วก็ชอบแล้วก็สั่งทำ
ต่อมาครับพ่อค้าที่มารับซื้อก็สั่งทำด้วย
ทำให้มียอดสั่งกระทงแบบนี้มากขึ้นนั่นเองนะครับ
ดังนั้นปีนี้ครับกระทงสีดำเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้า
จึงมีคนซื้อมากพอสมควร
ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ที่สนใจครับสามารถติดต่อสอบถาม
หรือว่าสั่งซื้อได้ที่นางละม่อมพัดวีได้เลยนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียดีที่เกิดขึ้นในสังคมไทยของเราช่วงนี้
คุณผู้ชมยังไม่หมดเท่านี้นะคะตลอดข่าวช่วงหน้าของเรา
พาไปติดตามเรื่องราวของความพอเพียงของแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว